มีหลายพื้นที่ที่ฝนตกหนักนะฮะ เชียงใหม่นี่ก็ฝนตกหนักในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
และที่วัดศรีสุพรรณ เจดีเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
อยู่กลางเมืองเชียงใหม่เนี่ยพังถล่มลงมานะครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับมีคนถ่ายคลิปไว้ได้พอดีนะครับ
นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊คของวัดศรีสุพรรณที่ถนนวัวลายนะฮะ
ช่วงเย็นนะครับทุกผู้ชมครับเย็นที่ผ่านมานี่เอง
วัดศรีสุพรรณถนนวัวลายตะบนหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่เป็น พระเจดีธาตุเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
ที่อยู่ในวัดนะฮะ นี่ฮะ จังหวะตรงนี้เขามาเห็นกันแล้วว่า
ความสูงเนี่ย เท่าตึกสามชั้น แล้วก็ หักโค่นพังถล่มลงมาเลยนะครับ
ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร นี่เห็นไหมฮะตรงนี้

ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ เจดี ธาตุเก่าแก่องค์นี้เนี่ยนะครับ
มีรอยแตกร้าวเป็นทางยาวอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้บุรณะซ่อมแซม
แล้วก็ช่วงนี้ฮะ หลายวันหลังมานี้ฝนตกในพื้นที่เชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง
ว่าน้ำฝนเนี่ยจะไหลลงมาตามรอยแตกร้าว แล้วก็เข้าไปอยู่ในพระธาตุเจดีนะฮะ
ทำให้เกิดการอมน้ำชุ่มน้ำ ก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยเยอะขึ้น
แล้วโครงของเจดีก็รับน้ำหนักไม่ไหวก็พังถล่มลงมานี่นะครับ
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าเขาก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็มาเฝ้าระวังกันอยู่อยู่แล้วนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดศรีสุพรรณบอกว่าเดี๋ยวต้องประสานงานไปยังกรมศิลปากร
ให้มาตรวจสอบความเสียหายต่างมาหาสาเหตุต่าง
แล้วก็ต้องหาแนวทางในการดำเนินการแก้ไขกันต่อไป

นี่ชาวบ้านคนเท่าคนแก่มาก็เขาก็ใจหายกันอะ

นี่นะฮะ ส่วนวัดพระศรีสุวัดศรีสุพรรณเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย สองพันสี่สิบสาม นะฮะปัจจุบัน สองพัน ค่ะ
เท่ากับว่าก่อสร้างมาแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสอง ปี
นี่เป็นพระพุทธรูปนะฮะ ที่ อยู่ในเจดี
ก็ต้องนำออกมาก่อน นี่ฮะ
สิ่งของวัตถุมงคลต่าง
เพราะว่าเวลาสร้างเจดีสร้างพระธาตุเจดีเนี่ย
เขาจะบรรจุวัตถุมงคลต่างแล้วก็พระเนี่ย

เดี๋ยวรอการบูรณะซ่อมแซมกันต่อไปนะครับ